เพราะดิฉันมีคนหล่อกว่าคุณชนะมาให้ดู

กรี๊ดหนักมากกรี๊ดหนักมาก
รอปภหนุ่มที่เชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชม
สาวไปขอเซลฟี่กันเยอะแหมไม่ เป็นอันทำงานเลยนะคะ ไหนนี่นี่
ใครที่ชอบคนในเครื่องแบบนี้ขอให้ดูข่าวนี้เลยนะสาว
ถูกต้องเห็นไหมเขาดูมีความเป็น Korean Korean นิดหน่อยนะคะ โอ้น่า รัก
แม้คุณนึกว่าไม่ได้อยู่ประเทศไทย
ทำงานอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลกาดสวนแก้วตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เองนะคะ
สาวทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ก็

คุณชนะคะอย่าหลงเข้าใจผิดนะคะ
อย่าแบบคิดว่าตัวเองที่สุดแล้ว

เขาเรียกว่าเป็นรอปภหน้าหยกนะคะบุคลิกเป็นยังไง
คุ้มสุภาพเรียบร้อยแต่งตัวสะอาดสะอ้าน
เขาคนนี้ก็คือนายพงศกรดีสุหรือน้องมอสนะคะ

เป็นชาวตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่
น้องเขาจบการศึกษาชั้นมสามโรงเรียนบ้านพุยอำเภอฮอด
ก่อนหน้านี้เคยไปทำงานรับจ้างในกรุงเทพนะแต่คิดถึงบ้านไงคุณ

เป็นคนดีจังเลยค่ะ รู้จักรักบ้านเกิด

นี่ไง จะหน้าตาดีแล้ว เห็นคนหน้าตาดีไม่ได้เลย
ความจริงเลยเนี่ย ตามความจริงสิ่งที่รู้สึก ครับ

ไม่รักบ้านเกิดเนี่ย
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย

แต่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้กราบ อ๋อ

คุณพูดซะผมรู้สึกแบบเป็นคน

คุณยังไม่ รู้ตัวคุณอีกเหรอ?แหม

คุณชนะน้องเขาตั้งใจทำงานนะคะ

กลับมาทำงานที่บ้านนอกจากคิดถึงบ้านแล้วเนี่ย
ก็อยากจะหารายได้ช่วยเหลือ

ที่สำคัญเนี่ยคือว่าตอนนี้ได้ทำงานแล้ว

และดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดด้วยนะคะ

ผู้สื่อข่าวไปถามไหมว่าเขามีแฟนหรือยัง

เรื่องนี้ พลาดไม่ได้ ต้องถามอยู่แล้วต้องถามอยู่แล้วเออรู้ กันไปเลยอา

ยังโสดเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่สนใจเรื่องรักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทำงานเก็บงานเก็บเงิน

พร้อมที่จะหาเงิน

แล้วก็ดูแลพ่อแม่ไปด้วยนะคะ
เป็นไง ส่วนความฝันเขานะเป็นหนุ่มในเครื่องแบบใช่ไหม หล่อมากหล่อ

อายุเท่าไหร่โอกาสแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ

แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไปสู่เป้าหมายได้แน่นอน